ต้องให้กระทรวงการคลังชี้แจงออกมาให้ชัดเจนว่า
ประชาชนจะสามารถอุทธรณ์เมื่อไหร่และอย่างไรวิธีไหนนะฮะ
ฟังเรื่องนี้จากการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับอันที่จริง
กระทรวงการคลังที่ไปแก้ปัญหาโดยไปปิดล้อมรั้ว
แล้วก็ทำให้ลำบากถึงคนขายข้าวขายของขายอาหารการกินเนี่ย
มันไม่ควรเกิดสภาพอย่างนี้
ถ้าบริหารกันเป็นบริหารทำความเข้าใจกับประชาชน
บอกเขา ออกทางวิทยุออกทางโทรทัศน์ใช้เข้าไปสิครับ
ว่าไม่ต้องมาที่กระทรวงการคลังเพราะเขาเปิดให้ร้องเรียนทางออนไลน์
แล้วถ้าร้องเรียนทางออนไลน์ไม่แน่ใจว่าผลการร้องเรียนจะเป็นยังไง
ก็บอกเข้าไปสิครับว่าวันที่ยี่สิบเมษาเริ่มเปิดให้มีการอุทธรณ์
บอกเข้าไปสิครับว่า ผลของการอุทธรณ์คราวนี้ขอให้มั่นใจ
เพราะอะไร เพราะที่ดรธนกรวังบุญคงชนะ บอกเมื่อวานเนี่ย
ถ้าใครที่ได้ฟังที่ดรธนกรให้สัมภาษณ์เนี่ย ชัดเลยว่าการอุทธรณ์คราวนี้
จะต้องตรวจสอบข้อมูลโดยใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทยในต่างจังหวัด
ใช้กลไกของกอทม ไปพบเลย ว่าข้อมูลที่ชัดเจนเป็นยังไง
นายกอลงทะเบียนแต่ข้อมูลยังคลุมเคลืออยู่เอ๊ะ
ไหนบอกว่าเป็นเกษตรกรเอ้ามาใหม่บอกว่ามาขับรถรับจ้าง
ถูกยังไงกันแน่ผิดถูกยังไงกันแน่
จะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐในกลไกของกระทรวงมหาดไทย
กลไกขององค์กรปกครองส่องท้องถิ่นกลไกของกตมไปพบแต่ละราย
เพื่อตรวจสอบข้อมูลว่าที่คุณยื่นอุทธรณ์มานั้นเนี่ย
ตกลงอาชีพคุณเป็นยังไงแน่คุณได้รับความเดือดร้อนจริงไหม
คุณอยู่ในกรอบในข่ายที่จะได้รับการเยียวยาไหม
ถ้าอยู่ในกรอบในข่ายไม่มีปัญหาจ่ายเงิน
เอ้า ถ้าเป็นอย่างนี้จริงทำไมไม่อธิบาย ให้คนเข้าใจกันต้นทั่ว
เขาจะไม่ต้องไปที่กระทรวงการคลัง ไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ไป ไปจ้าละวันกันอยู่อย่างนั้นอ้าวแล้วนี่พอไปปิดรั้ว
ไปล้อมรั้วไปปิดรั้วก็กระทบถึงแม่ค้าอ้าวเขาก็เดือดร้อนหนักเข้าไปอีก
มันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการแล้วครับ ในสถานการณ์อย่างนี้เข้าใจว่า
ทุกคนจ้าละวันกันหมดทุกคนต้องทำงานหนัก
แต่ว่าถ้าบริหารจัดการกันเป็นไม่ต้องเกิดสภาพไปปิดรั้วที่กระทรวงการคลัง
แล้วพ่อค้าแม่ขายที่เขาเช่าที่ขายของอยู่เขาขายไม่ได้
มันเรื่องอะไรกันล่ะครับ ฉะนั้นเอาเป็นว่า ถ้า ผลของการอุทธรณ์เนี่ย
แล้วมีการตรวจสอบข้อมูลจริงอย่างที่เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกเมื่อวาน
จบเลยครับ จบเลยแต่ปัญหาก็คือว่า ต้องไม่ช้า ต้องไม่ช้า
เพราะเขากำลังรอกันอยู่คนที่กำเงินก้อนสุดท้ายตอนนี้เขารอกันอยู่ว่า
เขาจะอยู่ได้ไปสักกี่วัน อาทิตย์หน้า ถ้าไม่มีเงินทำยังไง
อีกสิบวันข้างหน้าถ้าไม่มีเงินเข้ามาจะทำยังไง เขาจะเอาอะไรกิน
สภาพความเดือดร้อนคราวนี้ผิดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่เฉพาะกลุ่มแล้ว
แต่มันเดือดร้อนกันทั่วทั่ว ฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องตั้งหลักกันใหม่
ควรจะต้องทบทวนกันใหม่ก็คือว่า เราจะเยียวยา กับคนในจำนวน คนประมาณเท่าไหร่
ที่ตั้งเป้าไว้ว่าเราอาจจะเยียวยาได้แค่เก้าล้านคน
ทบทวนกันใหม่ดีไหมครับ ว่าคนที่เดือดร้อนยังมีมากกว่านั้นเยอะ
โดยเฉพาะคนที่ลงทะเบียนไว้ยี่สิบสี่ล้านกว่า นั่นเขาก็เดือดร้อน
แล้วที่ยังไม่ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนไม่เป็นที่ตกสำรวจที่เดือดร้อนกันอยู่
แต่อยู่นอกระบบเอ้าจะทำยังไง
ฉะนั้นตัวเลขนี้ควรจะทบทวนไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าดูตัวเลขคนลงทะเบียนเนี่ย ที่มาลงทะเบียน ทั้งหมดยี่สิบสี่ล้านกว่าคน
รัฐบาลจะอั้นไว้แค่เก้าล้านคน
ล้านกว่าคนที่ในรายงานเมื่อกี้ก็ได้เงินไปแล้ว
แต่ว่าที่เหลืออีกเนี่ยจะทำยังไง
จะมีคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วไม่ได้อีกสิบหกล้านคน
เอาเฉพาะคนที่ลงทะเบียนนะ มีคำถามว่า
รัฐบาลจะทบทวน กรอบ ของบุคคลที่จะได้รับการเยียวยาไหมครับ
ว่า เก้า ล้านคนเนี่ย ยังมีคนที่เดือดร้อนมากกว่านี้อีกเยอะ
เอานะเข้าใจได้ว่า คนที่ ตัดคนที่เป็นข้าราชการ ออก
เพราะว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรคุณยังรับเงินเดือนอยู่เหมือนเดิม
ตัดค่าราชการบำนานออก ตัดคนที่ อยู่ในระบบประกันสังคมออก
ตัวเลขที่เหลือเนี่ย เอามาเยียวยากันจริงเนี่ยมันน่าจะได้ถ้วนทั่ว
เหตุผลก็เพราะว่าตัวเลขเงินเยียวยาเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาครับ
ตัวเลขเงินไม่มีปัญหาวันก่อนรัฐบาลแถลงว่า
รัฐบาลจะ ใช้วิธีการเอาเงินจากตรงโน้นตรงนี้มารวมทั้งเงินกู้ด้วย
เป็นเงินประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน
ล้านล้านเนี่ยเอามาอยู่ในกรอบของการช่วยเหลือเยียวยา
และเป็นงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขเอามาฟื้นฟูเรื่องเศรษฐกิจ
อีกเก้าแสนล้าน เป็นเรื่องของ กระทรวงการคลัง
ไม่ใช่เป็นเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่เขาจะกันไว้เผื่อให้มีการกู้เงิน
ผ่านไปทางธนาคารพาณิชย์ทั้งหลาย
ทีนี้ ลองดูสิครับหนึ่งล้านล้านเนี่ยแยกออกมาให้เห็นเลย
ว่าเขากันไว้หกแสนล้าน สำหรับเยียวยา
คนที่ได้รับผลกระทบและ ใส่ลงไปในงบของกระทรวงสาธารณสุข
มีสองส่วนนะฮะส่วนที่สอง สี่แสนล้าน
สี่แสนล้านเนี่ยเอาไปฟื้นฟูเศรษฐกิจ
จะทำอะไรยังไงยังไม่รู้แต่ว่าเอาไปฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาสี่แสนล้านมายุ่งในวงเงินหกแสนล้าน
แสนล้านเนี่ยถ้าจ่ายผู้ลงทะเบียน ยี่สิบห้า ล้านคน
คนละหมื่นห้าก็คือสามเดือนเดือนละห้าพัน
จะต้องใช้จ่ายเงินทั้งหมด สามล้าน
ล้าน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันล้าน
เงินยังเหลือนี่ครับ เงินยังมีอยู่นี่ครับ
เพราะหกแสนล้านเนี่ยถ้าเอามา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน
มาเยียวยาประชาชนก็จะเหลือลงไปในกระทรวงสาธารณสุข
อีก สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ถามว่าเงินพอไหมเงินพอ
เงินพอครับ แจกจ่ายกันทั่วทั่วเยียวยากันทั่วทั่วเงินยังพอ
แล้วทำไมไปอั้นไว้แค่เก้าล้านในภาวะอย่างนี้
ข้อเสนอนี้ ไม่ใช่ข้อเสนอที่ที่ที่เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปได้ สำคัญว่ารัฐบาลจะคิดกันใหม่ไหมล่ะครับ
ถ้าวันนี้ ในส่วนของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คุณกรก็เสนอในทำนองนี้ครับ ผมจะอ่านรายละเอียดที่คุณกรเสนอให้ฟัง
ต้องครอบคลุมทั่วถึงครบถ้วนทบทวนใหม่ทั้งระบบ เพิ่มสิทธิแก่เกษตรกรคนพิการคนสูงอายุ
แม่เด็กเกิดใหม่รวมถึงคนในระบบประกันสังคมที่รายได้น้อยและอาชีพอิสระที่ตกหล่นจากระบบคัดกรอง
ที่สำคัญที่สุดคือข้อเจ็ดประชาชนเดือดร้อนกันในขั้นที่เรียกว่ารอไม่ได้
หมายถึงการรอการคัดกรองไม่ได้ ไม่นับรวมถึงปัญหาในรายละเอียดของระบบคัดกรองที่ล่าช้า
และไม่ครอบคลุม เราจึงขอเสนอให้กำหนดกลุ่มเป้าหมายให้กว้างและทั่วถึงมากขึ้น
เป็น ยี่สิบสี่ ล้านคน ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาคัดกรองคนออกอย่างเข้มข้น
ถ้าหากไม่เร่งทำปัญหาเรื้อรังในอนาคตจะตามมาหนักกว่านี้
ฉะนั้น ภาวะอย่างนี้ อย่างที่คุณกรบอกรัฐบาลทุกประเทศที่เขาเจอปัญหานี้

เขาต้องดูแลประชาชนของตัวเอง เพราะ ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์มาก่อนที่
ประชาชนทุกหย่อมย่าได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากคราวนี้
มีคนแชร์กันเยอะครับ ถึงแม้จะบอกว่าแหมไปเปรียบเทียบกันไม่ได้
แต่คนแชร์ว่าการให้การเยียวยาช่วยเหลือของประชาชนเพื่อนบ้านเราที่มาเล
นายกรัฐมนตรีเขาประกาศวันก่อน เขาประกาศว่าจะล็อกดาวน์ประเทศไปอีกยี่สิบแปดเมษา
ห้ามออกจากบ้าน ห้ามออกจากบ้านแต่คนไม่เดือดร้อนเพราะอะไรครับ
เขาประกาศพักหนี้ผ่อนรถผ่อนบ้านเขาประกาศลดค่าไฟ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึงหกเดือน
เขาประกาศมอบเงินเยียวยาครอบครัวรายได้น้อย ทั้งคนโสดคนไม่โสด
เขาประกาศว่าให้นักศึกษาอยู่กับในหอพักห้ามออกไปไหนแต่ให้เรียนทางออนไลน์
แล้วเขามีข้าวให้กินสามมื้อ
เขาประกาศเพิ่มเบี้ยเลี้ยงให้แพทย์พยาบาลบุคลากรสาธารณสุข
เขาประกาศพักชำระหนี้เบี้ยประกันภัย
เขาให้ยกเว้นค่าเช่าบ้านการเคหะไปหกเดือน
เขายกเว้นค่าเช่าทุกสถานที่ที่รัฐบาลเป็นเจ้าของสถานที่ยกเลิกค่าเช่าหมด
เขาประกาศให้ทำโน่นทำนี่ได้รับการเยียวยาทั่วถึงครับ
เราไม่ได้ร่ำรวยตามเท่ามาเลแต่เรามีเงินที่กันออกมาแล้วนี่ครับ
ฉะนั้นข้อเสนอวันนี้ผมคิดว่า มาจากภาคการเมืองและหลายฝ่ายตรงกัน
ทบทวนการเยียวยาใหม่
ตัวเลขในใจที่ว่าจะเยียวยาไว้แค่เก้าล้าน เก้าล้านคนไม่พอ
เอาเป็นว่า คนยี่สิบกว่าล้าน อาจจะมากกว่านั้น
ถ้าเรากันประกันสังคมออกไปเรากันค่าราชการออกไป
เรากันคนที่อยู่ในภาคการเกษตรออกไป
เยียวยายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านคนบรรเทาได้เยอะ
ฉะนั้นคิดว่ารัฐบาลลองไปทบทวนกันดูอีกที
เดือดร้อนกันจริงครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็ง
ครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยที่วิเคราะห์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง
ขอบคุณนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทย
นั่นคือสำหรับผู้ที่อาจจะต้องการเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ส่วนในกลุ่มอื่นที่อาจารย์บอกอย่างกลุ่มภาคการเกษตรเมื่อวาน
ต้องมีการประชุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่กระทรวง
แต่ว่าเกิดความวุ่นวายก็เลยมีการเลื่อนการประชุม
เกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยาให้กับครอบครัวเกษตรกรด้วยนะครับ
ส่วนเมื่อวานมีการประชุมบอร์ดประกันสังคมก็สรุปออกมานะฮะว่า
เคาะให้มีการจ่ายเงินเยียวยา
มีการว่างงานสำหรับลูกจ้างและผู้ประกันตนที่ว่างงาน
ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า เดือนละ แปดพัน บาท
แต่วันนี้รอดูชงเข้าคอรมอก่อน
อนุมัติจะจ่ายให้แก่ผู้ประกันตนที่ว่างงาน
ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเร็วที่สุดคือสัปดาห์หน้านะครับ
ก็ต้องรอติดตามมาตรการในการช่วยเหลือออกมานะฮะ

เดี๋ยวเราอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในทุกข่าวเที่ยงเลยนะคะ